ขึ้นในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ

กล้องหน้ารถยนต์สามารถบันทึกภาพได้

ลงมาจากรถแล้วก็ใช้ปืนเนี่ย
ยิงเข้าไปที่รถอีกคันหนึ่ง
เหตุการณ์เป็นอย่างไรไปชมคลิปเหตุการณ์กันครับ
คลิปที่กำลังถูกพูดถึงในโลกออนไลน์

อายุ สี่สิบ ปี ขับรถอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์
จากไซน้อยมุ่งหน้าบางใหญ่

พอมาถึงบริเวณหน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับ
พบเหตุการณ์ลักษณะแบบในคลิปที่เห็นเนี่ยครับ
ผู้ชายคนหนึ่งลงมาจากรถเก่งพร้อมกับอาวุธปืน

คุณก้องบอกว่าช่วงเวลาดังกล่าวได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
แต่ไม่ได้หยุดดูเนื่องจากว่ากลัวเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าตัวเองมากับลูกสาวด้วยหนึ่งคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ตรวจสอบไปยังสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่
ซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุไม่พบว่ามีเจ้าทุกข์มาแจ้งความ
อีกทั้งก็ไม่ได้รับแจ้งถึงคดีดังกล่าว

โดยคาดว่าอาจจะเป็นการไล่จับยาเสพติดของตำรวจหน่วยอื่น

โดยผู้ที่ได้รับชมคลิปบางส่วนมองว่าผู้ที่ถืออาวุธปืนได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีครับ
เนื่องจากว่าในภาพก็มีท่าการยืนถือปืนถืออาวุธอย่างถูกต้อง
และมีวิถีของปืนเนี่ยมุ่งสู่ที่ต่ำด้วยนะครับ